ถึงเวลาว่าที่เจ้าบ่าวคนล่าสุดต้องออกมาเปิดใจกันบ้างแล้วนะคะ
สำหรับพระเอกหนุ่มหล่อนณเดชน์คูกิมิยะของพวกเรา
ก่อนหน้านี้ถ้าพูดถึงข่าวใหญ่ก็ต้องเป็นข่าวณเดชน์
คุกเข่าขอยายาแต่งงานที่อิตาลีนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดณเดชน์เขามีคิวออกงานอีเวนต์
ข่าวบอกหล่อออร่ามาเลยดูสิ

ความรักแบบนี้มันเปล่งประกายจริง
ณเดชน์ยอมรับเลยว่าวันที่ขอแต่งงานเนี่ย
โอ้โหทั้งตื่นเต้นประมาเลิกลักลน
คือทุกอาการมาหมดเลยถึงแม้
ทุกอย่างมาเป็นอย่างดีแล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่ายิ่งกระสับกระส่ายยายาก็ยิ่งจับพิรุษได้อะ
เตรียมทุกอย่างมาขนาดนี้แล้วโมเมนต์จริงณเดชน์บอกว่าอุ้ยพี่ผมเสียอาการสุดๆครับ
ผมเตรียมทุกอย่างไปหมดเลยผมเตรียมว่าผมจะพูดแบบนี้
เรามีโอกาสได้ไปสถานที่ต่างๆที่ที่เที่ยวในอิตาลีแล้วก็มันมีความหมายดีเกิดขึ้น
ผมก็แพลนในหัวแล้วว่าผมจะพูดหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็จะคุกเข่า
แล้วก็จะแบบว่า หยิบแหวนออกมาอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่พอถึงเวลาจริงๆผมพูดอะไรก็ไม่รู้
ผมไปบอกว่าแบบเออเนี่ยคุยกับที่บ้านแล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ แล้วอะไรที่แบบว่าเป็นแบบคำพรรณนาที่แบบสวยงามอะไรเงี้ยหายหมด
แต่ผมก็รู้สึกดีใจที่แบบว่า เราก็พูดอะไรบางอย่างที่บางทีเราก็
มันไม่ใช่ละครมันคือชีวิตจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่า ความรู้สึกแบบนี้มัน มัน
มันไม่เหมือนในละครที่มันเป็นความตื่นเต้นเป็นความประมาทมันเป็นความ ดีใจ
มันเป็นความแบบอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเราเราเข้าใจพี่หมากด้วยเหมือนกัน
ว่าทำไมตอนที่เขาขอกับคิมแล้วเขาถึงสวมผิดมือนะฮะ
ว่าไปลุคนี้ณเดชน์แซ่บนะเมื่อกี้ตอนแซ่มาเนี่ย อินเดียนาโจ
ฟาดสักสามทีฟาดแจ๊กกะลีนนะ
ต้องโยนให้พี่แจ๊คเจ็บตัวตลอดเลย
ไว้ในบ้าน แต่ถ้าฟาดรักนี่ต้องฟาดรักยายา
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะย้อนไปเรื่องแหวนเพชรเม็ดโต
ณเดชน์บอกว่าจริงเนี่ยแหวนเม็ดนั้นเนี่ยนะตั้งใจเตรียมไว้นานแล้ว
ต่างสัญหาด้วยตัวเองเป็นอย่างดี
แล้วทุกอย่างก็ออกมาลงตัว
และเป็นแหวนที่เหมาะกับน้องยายาเป็นที่สุด
ส่วนกำหนดงานแต่งต่างเนี่ยเจ้าตัวบอกว่า

แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันอีกทีนึงนะครับ

แต่ว่างานนี้มีอีกหนึ่งหนุ่มหล่อคุณผู้ชมที่เจอในงานเดียวกัน
น้องบิลกิ้นพุทธิพงศ์น่ารักมาก
เยอะมากแล้วก็ต้อนรับน้องดีมากนะคะ
ทำเอาบิลกิ้งประทับใจสุด
โดยเฉพาะการร้องเพลงจากเหล่าแม่จีน
เออมันเป็นยังไงเดี๋ยวให้น้องเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ชัดมากผมผมนึกว่าผมนึกว่าอยู่บ้านเรา
ร้องร้องชัดมากผมก็ถอดหูเช็คเลย

ชัดมากโอ้โหจีนยังชัดเลยครับ
ใช่ครับเขาก็จะมีเหมือนกับว่าคนที่เขาแบบทำป้ายบ้างมีชื่อบ้างอะไรอย่างนี้
ในหลายรูปแบบเลยอะไรอย่างนี้
มีบางคนเอานอกจากทงตั้งมีทงมาโบกมีอะไรอย่างนี้
รวมถึงแบบที่นู่นก็จะมีคนที่ ถือบงของเราที่จากที่นี่เยอะมากเลย

ตบมือให้เลยนะคะ ความดังของศิลปินไทยเนาะ ใช่ค่ะ